โครงการทานใจไทยรัฐที่เดินทางไป

แล้วก็ร่วมในการที่จะมอบสิ่งของเครื่องใช้จำเป็น
แก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ
ก็นี่บรรยากาศที่เห็นล่าสุดนี้นะฮะ
แล้วก็มาต่อคิวเพื่อที่จะรับถุงยางชีพ

จุดแรกที่เราไปเนี่ย คือที่ตำบลบ้านกลุ่มที่ ครับ
อำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ

ก็จะเห็นว่าชุมชนแห่งนี้อยู่ใกล้แม่น้ำเจ้าพระยา
แล้วก็น้ำจากแม่น้ำเจ้าพญาก็ทะลักมา
ตอนนี้ต้องทำคันดินกั้นตรงถนน
เพื่อไม่ให้น้ำมันทะลักข้ามฝั่งอีกมาอีกฝั่งด้วยนะ

เนี่ยพื้นที่ของชาวบ้านถูกน้ำท่วมมาโอ้โหเป็นสัปดาห์สัปดาห์แล้ว
อันนี้ทางทีมงานผู้บริหารของเรานะ
คุณจิตสุภาวัชรพลก็มอบของยังชีพให้แก่ผู้ประสบภัยนะครับ

ผู้บริหารแล้วก็ผู้ประกาศข่าวของเราจะลงเรือกันด้วย

คุณเบิร์ตนัทพงศ์คุณชมพู่สลันพัฒน์คุณดอมทัชธร

ก็เดี๋ยวจะลงเรือในการไปมอบสิ่งของเครื่องใช้ให้กับประชาชน

จุดนี้ยังเป็นจุดที่ชาวบ้านยังเดินมาได้

จุดไหนที่เข้าไม่ถึงเราไปหาไม่ต้องออกมาเลยนะคะ
อันนี้คือเป็นความตั้งใจของคณะผู้บริหาร
รวมถึงทีมงานทุกคนก็อยากที่จะไปร่วมมอบถุงยางชีพครั้งนี้ด้วย
ใช่นี่โครงการทานใจไทยรัฐนะครับคุณผู้ชม
เราจะนำภาพสดมาให้คุณผู้ชมได้อยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ
พื้นที่ไหนยังถูกน้ำท่วมได้รับผลกระทบอยู่
ส่งไลน์มาบอกต่อหน้าจอนะครับ ใช่ค่ะ